นี่คือนาทีชีวิตจริงครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคือไฟเนี่ยตอนแรกมันดูจะดีนะฮะ
มันดูเบามันดูเบาลงแต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะลุกเข้าไป
ลุกเข้าไปเพื่อควบคุมสถานการณ์ไปฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้
ณขณะนั้นยังมียังมีการใช้น้ำอยู่
ขณะที่นายกรสิทธิ์ลาวพันธ์นะครับหรือว่าพอส
เขาเป็นอาสาสมัครดับเพลิงกับเจ้าหน้าที่อีกสามนาย
กำลังระดมฉีดน้ำดับไฟนะฮะเพื่อให้ไฟสงบ
แต่จู่ครับเปลวไฟมันปะทุขึ้นมาฮะ
คุณกรสิทธิ์ถูกไฟคลอกคุณผู้ชมครับ

โอ้โหเราไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงดี

เพื่อนร่วมงานเห็นเหตุการณ์แล้วว่ามันมันเกิดขึ้น
ถ้าจะเกิดเหตุร้ายแล้วเขาเข้าไปอย่างไม่คิดชีวิตเหมือนกัน

ตอนนี้อาการสาหัสเพื่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้จนถึงณขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับบาดเจ็บสาหัสสามราย
ต้องบอกว่าณขณะนี้แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งรายหนึ่งศพ
แต่คุณพระราพรที่เราฟังกันเมื่อสักประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา

คุณวราพรติดตามการไลฟ์ของ เจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านหนึ่งอยู่ตลอดเวลาฮะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุระเบิด
และขณะนี้เรารอรายงานอยู่ว่าเกิดความเสียหายหรือความสูญเสียเกิดขึ้นหรือไม่
แต่ว่าเหตุการณ์จากคลิปที่ผมเล่าไปตอนต้นคุณผู้ชมฮะ
ในโลกออนไลน์มาไว้อาลัยต่อการจากไปของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครดับเพลิงนะครับ
ในปฏิบัติการครั้งนี้ใส่แฮชแท็ก
ขอสดุดีแด่ผู้กล้า ห้า กรกฎาคม
นายกรสิทธิ์ลาวพันธ์อายุสิบเก้าปี
อาสาสมัครหน่วยสมเด็จเจ้าพระยา
ในนามบัญชารหัสประจำตัวใต้ สิบสามขีดแปดสิบเอ็ด
ขอแสดงความเสียใจกับคน
กรณีเหตุไฟไหม้ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด
ขอให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดี
ไปอยู่บนสวงสวรรค์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ

ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นปลอดภัย
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต

เสียสละทุกอย่างแม้แต่ชีวิตตัวเอง
ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ขอแสดงความเสียใจด้วยครับใต้ สิบสาม ขีดแปด
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
กับการจากไปของทน ยี่สิบแปด
ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองศูนย์ห้า
มินรู้จักน้องทั้งในงานด้านอาสาและงานมาเชล

มาช่วยทำงานกันหลายครั้งหลับให้สบายนะน้องพอส
นี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะฮะ
ซึ่งก็ยังไม่นับรวมความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนนะคะ
แล้วก็ประชาชนรวมถึงรถยนต์ในอีกหลายคันที่ได้เจอกับเหตุการณ์นี้
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอสะดุดีในความเสียสละของฮีโร่ดับเพลิงท่านนี้
รวมถึงท่านอื่นที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ด้วยนะคะ
เชื่อว่าเป็นการทำงานที่ยากลำบากมากอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เพราะว่าเพลิงณจุดนี้ยังไม่สงบนะคะ
กำลังระดมโฟมนะคะเพื่อที่จะโฟมเคมีในการที่จะรวบรวมให้ได้มากที่สุด
แล้วก็จะดับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นไฟไหม้สารเคมีนะคะ